อีกหนึ่งกรณีเป็นความคืบหน้าจากกรณีที่มีพลเมืองดี
พลเมืองดีคนนี้พยายามจะเข้าไปห้ามการทะเลาะวิวาดกัน
บริเวณลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่กลายเป็นว่าคนกลางที่พยายามจะเข้าไปยุติการทะเลาะวิวาสเนี่ย
โดนลูกหลงถูกทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตไปเลยนะคะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะคนร้ายที่ก่อเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เข้าไปมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
นายนาธีพัฒน์ระตะเฉลิมพงศ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี ชาวจังหวัดเชียงใหม่
เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรช้างเผือก
หลังก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายชายลุงคำอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คนนี้เป็นพลเมืองดีซึ่งเข้าไปห้ามเหตุทะเลาะวิวาดกัน
บริเวณลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ นายณฐีพัฒน์เนี่ย
ทำร้ายร่างกายในชายด้วยการต่อยที่ใบหน้าและศีรษะ นอกจากนี้ยังเตะเข้าที่ก้านคอและศีรษะ
จนคอหักและก็หมดสติไปก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลค่ะ
ตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ยบอกว่าตัวเองมีเรื่องอยู่กับกลุ่มดีเจที่เปิดแผ่นในสถานบันเทิงที่เกิดเหตุ
และถูกฝ่ายดีเจที่พวกมากกว่ามารุมชกต่อยแล้วก็ทำร้าย
ก็เลยต้องป้องกันตัวจนทะเลาะวิวาดกันแล้วก็ชกต่อยกันเนี่ยนะคะ
มีคนพยายามเข้ามาห้ามก็พากันแยกย้ายไป
จากนั้นพอเดินออกมานอกร้านบริเวณลานจอดรถที่เกิดเหตุจะกลับที่พัก
ได้ถูกในชายผู้เสียชีวิตที่มาเที่ยวสถานที่แห่งเดียวกันและไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
รวมทั้งไม่ได้เป็นคู่กรณีที่ทะเลาะกันแต่อย่างใด
ออกมาท้าต่อยตัวต่อตัวก็เลยรับคำท้าและชกผู้ตายไปสองหมัด
ขณะที่ผู้ตายจะร่วงลงไปกองกับพื้นก็เตะซ้ำอีกหนึ่งที
อันนี้เป็นคำให้การจากทางผู้ก่อเหตุนะคะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
คือแรกๆนะผมมีเรื่องกับคนทางในนะครับในผับ คือแบบมาเกี่ยวกับ คนที่ดีเจที่มาตีครับแล้วผมจะกลับแล้วครับ แล้วดีเจมาตีผมที่หน้าหน้าทางเข้า แล้วก็ผมก็สวนครับลูกสวนเสร็จเรียบร้อยเขาลุมผม และไอ้คนที่คนที่เสียชีวิตนี่แกก็เข้ามาถามผมครับ คถามเดียว ถามเดียวแล้วคนคนที่เสียชีวิตนี่เขารู้จักเพื่อนมาก่อนก่อน รับถามเดียว ครับ บางหูจักครับแต่เคยหันหน้าอยู่ครับ
นี่นะคะ เบื้องต้นทางตำรวจเขาก็แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และนำตัวเข้าห้องสอบสวนเพื่อจะสอบสวนหาข้อเท็จจริง ว่าตกลงแล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะตามที่พยานให้การทราบว่านายณฐีพัฒน์มีเรื่องชกต่อยกันบริเวณหน้าร้านกับวัยรุ่นอีกสองคน จากนั้นนายชายซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยเข้าไปพยายามห้ามปราม ก่อนจะถูกนายณฐีพัฒน์ทำร้ายจนสลบนะคะะตอนนี้ สองฝั่งยังยังพูดไม่ตรงกัน
เดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปค่ะ ค่ะ